ท่านผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยแก้ววายถูกจับตาขึ้นมา
เพราะว่าตำรวจเนี่ยถึงขั้นต้องเอาเรือที่มีเทคนิคพิเศษเนี่ยมาหาแก้ววายเนี่ย
ก็เพราะว่ามันมีประเด็นที่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่มเติมเข้ามา
อย่างเช่นทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
วันนี้โพสต์บอกผมได้ข้อมูลจากบุคคลที่น่าเชื่อถือคนหนึ่ง
ซึ่งอยู่ในแวดวงไฮโซ แจ้งมาว่ามีคนคนหนึ่งเวลาไปเที่ยว
มักมีพฤติกรรมหยอดยาให้ผู้หญิงหมดสติ
แล้วเขาก็เอาแชทมาให้ดู เอาแชทมาให้ดู ค่ะ
เผื่อเป็นข้อมูลที่พี่ไม่รู้เหมือนกับแชทสนทนากับใครก็ไม่รู้นะ
สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีการหยอดยาอะไรหรือเปล่า
ซึ่งพอวนมาถึงตรงแก้ววายตรงนี้เนี่ย
ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์ลักษณะอย่างนั้นจริงแก้ววายจะสำคัญมาก
ใช่ค่ะเพราะว่ามันน่าจะต้องมีหลักฐานอะไรหลงเหลืออยู่กับแก้วบ้าง
มันมีสารอะไรที่มันผิดแปลกไปจากแอลกอฮอลหรือเปล่า
คำถามก็คือว่าวันนี้วันที่สิบแล้ว

ถ้าเจอเอาขึ้นมาได้เนี่ยยังตรวจได้ไหม
ยังตรวจได้ไหม แล้วมันจะบ่งชี้อะไรได้บ้าง
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือ
ว่าจะไม่ใช่แค่คุณตังโมปวดปัสสาวะเดินไปท้ายเรือ
ตามคำบอกเล่าคำให้การของคุณแซนนะ
แล้วก็นั่งยองที่ท้ายเรือแล้วจับขาคุณแซน
เพื่อปัสสาวะก่อนจะพลัดตกลงไปค่ะมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
อืม วันนี้มีคนให้ข้อมูลผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยบอกว่าการมาหาแก้ววายในวันนี้เนี่ย
แม้จะยังไม่เจอแก้ววายณขณะนี้แต่ก็เจอวัตถุสิ่งของบางสิ่งบางอย่างค่ะ
ทีนี้ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ยท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะ
วันที่คุณโบทีเค มาให้การในฐานะพยานกับตำรวจสภ.ค่ะ เมืองนนทบุรีเป็นครั้งแรก อืมค่ะ
วันนั้นจะครบเจ็ดวันหลังการเสียชีวิตหลังจากเกิดเหตุ ของคุณแตงโม ใช่ค่ะ
คุณโบทีเคนี่เป็นพยานที่เจอทั้งห้าคนนะฮะเจอทั้งห้าคนที่อู่จอดเรือ
คุณโบทีเค ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
บอกว่าหลังเข้าให้การกับตำรวจในฐานะพยานเนี่ย
วันนั้นมาเจอทั้งห้าคน มีลักษณะอาการแบบตกใจช็อกนะ
แต่ว่ามันจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าเนี่ย
ให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้วยังไม่ขอให้ข้อมูลในตอนนี้เดี๋ยว จะเสียรูปคดีดู คุณโบ
คุณโบใช้คำว่าสิ่งที่คุณโบเห็นก็คือหน้าแดงเสียงดังโวยวายเสียงแหก